ส่วนช่วงนี้ออกจากตลาดดิฉันจะพาไปทานอาหารเกาหลี
แต่ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีบินไปแค่เชียงใหม่ก็ได้กินอาหารเกาหลีอร่อยๆบรรยากาศดีๆค่ะ นี่ร้านนี้ชื่อว่า ลำจูเฮือน ใช่เป็นภาษาเหนือผสมเกาหลีนิด ลำจูเฮือน

ร้านมันเป็นสวยงามขนาดนี้หลายคนคิดว่าเอ๊ะบุฟเฟ่อย่างงี้แพงแน่เลยราคาสูงหรือเปล่า
ใครที่คิดแบบนี้คิดใหม่นะคะเพราะเขาคิดในราคาบุฟเฟ่เพียงสองร้อยห้าสิบเก้าบาทอันนี้คือรวมหมูเนื้อนะรวมเรียบร้อยแล้วนะ
เท่าไหร่นะ เฮ้ยราคาไม่แพงนะ สองร้อยห้าสิบเก้าบาท ใช่ส่วนรสชาติของอาหารนี่เขาบอกเลยใครมาทานจะต้องอุทานว่า ลำแต๊แต๊จ้า ว่า
โอ้ถ้าแบบชาวเหนือไงลำแต่แต่ อร่อยมาก ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นภาษาเกาหลีอะคุณ
ก็ภาษาเกาหลีก็อร่อยใช่ป่ะ เป็นเกาหลีทางภาคใต้ เกาหลีใต้ไง ถ้าเป็นเกาหลีใต้ก็อร่อย ไม่ใช่นะภาษาใต้ เกาหลีใต้ อ๋อ
ก็เขาบอกว่าเขาจะมีการหมักแล้วก็ปรุงในสไตล์แบบเกาหลีแท้เลยนะคะหากใครทานอาหารเสร็จแล้วทางร้านเขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ยังไง ให้ลูกค้าขอโชคก่อนกลับด้วยก็คือเป็นการ กระซิบ ขอ โชค รูปปั้นแกะสลักรูปชายนั่งเหงาเหงาอะอ๋อถ้าถ้าจับ ไม่รู้ จะรู้
ที่ที่เป็นของขลังของชาวล้านนา เออดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน อ่างน้ำปี่เซียะนี่คืออ่างน้ำปี่เซียะนี่อยู่ที่บริเวณทางเข้าร้านลูกค้าสามารถอธิษฐานโยนเหรียญขอโชคอะไรต่างๆได้เลย อ๋อนี่นี่นี่นี่ แล้วนี่อะไรอะ
แล้วก็ดูมันเป็นแบบเกาหลีผสมเหนือเหนือแต่เอาจริงก็คือไม่ได้เป็นอาหารเหนือเลยนะ
แต่แค่แบบบรรยากาศหรือสถานที่ที่อยู่ทางภาคเหนือก็เลยตั้งชื่อให้มันกลมกลืนกันสอดคล้องกัน
ก็ภาคเหนือมันจะหนาวหน่อยใช่ไหม
เหมือนเกาหลี เออใช่ อากาศก็ได้

ภาษาเหนือเนี่ยอร่อยก็คือลำแต่แต่ภาษาเกาหลี

เกาหลีเหนือลำแต่แต่เจ้า

เราถูกแหละภาคเหนือภาคใต้บ้านเรา
แต่อาหารเขาน่าทานบรรยากาศดีมีโอกาสไปกัน